ประเด็นแบบนี้นะคะก็ต้องพูดคุยกับผู้ที่ดูแลรับ ผิดชอบหน่อยนะ คะ ครับค่ะ
เราจะต่อสายพูดคุยกับคุณการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการ
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพทนะคะ
เพื่อสอบถามถึงแนวทางที่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสอบสวนเรื่องนี้ต่อไป
และจะมีมาตรการอย่างไรป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีกนะคะ
ตอนนี้คุณการุณอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ

ค่ะ เรื่องของการสอบสวนนี่คาดว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่คะถึงจะทราบผลคะ
ในการสอบสวนครั้งนี้นะครับก็คิดว่าเมื่อเบื้องต้นเป็นที่ทราบแล้วว่า
ในส่วนที่ ทางทางผู้บริหารโรงเรียนสวนกุหลาบบอกแล้วว่าเขาก็สารภาพเบื้องต้นว่า
ในส่วนของกับเด็กเนี่ยครับ
ก็คิดว่าในส่วนของการทำครั้งนี้โดยโดยโดยหลักการแล้วนี่ก็มองว่า
เขากระทำผิดวินัยนะครับในด้านวินัยแล้วแหละเพราะว่าการการทำอนาจารย์เด็กเหล่านี้แหละกับเด็กไม่
กับเด็กที่ไม่เกินสิบห้าปีตรงนี้นะครับแล้วทำอนาจารย์เรื่องแบบนี้เนี่ยก็
หลังจากเมื่อเช้าก็ส่งทีมเฉพาะกิจของสปทลงไปร่วมกับทางของเขตพื้นที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อย่างมาตรการลงโทษทางวินัยเนี่ยจะเป็นแนวทางไหนบ้างคะ ถ้าหากว่าพบว่ามีความผิดจริง
ก็ในส่วนของวินัย คดีนี้เรื่องนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการวินัยที่ต้องเป็นวินัยร้ายแรงนะครับ
ในหลักการนะครับเพราะการทำอนาจารย์เด็กแบบนี้ มันมันไม่เหมาะสมในฐานะที่เป็นครู ค่ะ
ซึ่งเรามีจัญญาบันอยู่ในการปฏิบัติแบบนี้นะครับ
ก็ถ้าในกรณีของที่ สอบวินัยร้ายแรงนี่ ในในส่วน การสอบครั้งนี้เนี่ยคดีนี้เนี่ยก็น่าจะลงถึงขนาดถึง ปลดออกนะครับ ค่ะ

ปลดออก ค่ะ ปลดออกที่หมายถึงว่า เราก็ต้องปลดออกจากราชการนะครับอันนี้ก็คือวินัยที่ต้องออกไปนะครับ ครับ
ปลดออกจากราชการแต่ว่ายังสามารถที่จะทำงานเป็นอาจารย์ไปสอนโรงเรียนเอกชนอย่างนี้ยังได้อยู่ไหมคะ ก็ใน
ของมัน ในส่วนของ จรรยาบรรณเหล่านี้นะผมคิดว่าในการเป็นครูเบื้องต้นเนี่ยเมื่อปลดออกจากราชการแล้วนี่ก็คงจะไปทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าในในในกฎเกณฑ์ในส่วนของระเบียบของทางราชการเนี่ยคนที่ถูกปลดออกราชการในคดีเหล่านี้เนี่ยคงจะไปดำเนินการทางเป็นครูไม่ได้แล้วนะครับ
อันนี้คือ ส่วนของวินัยนะครับ ส่วนของเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยนะครับเรื่องคดีเนี่ย ก็ผู้ปกครองที่บุตรหรือลูกได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ ครับค่ะ
ครับว่ากระทำเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือทางสำนักงานอัยการต่างก็คงจะฟ้องร้องกันต่อไปได้ทีนะครับ นั่นคือเป็นส่วนของคดีที่เป็นอาญาตรงนี้นะครับ
ท่านครับที่ผ่านมาเองเนี่ยสพฐเคยมีการรับเรื่องร้องเรียนลักษณะแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ในส่วน การร้องเรียนแบบนี้ในส่วนของคดีแบบนี้เนี่ยก็ ที่ ดูก็ยังไม่ไม่ไม่ไม่มีคดีนี้เท่าไหร่นะครับแต่มีคดีเรื่องอื่นนะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าไม่ค่อยมีกรณีของครูชายกับนักเรียนชายหรือเปล่าคะหรือว่า
ครับครับครับนักเรียนครูชายกับนักเรียนชายเนี่ยครับ
ซึ่งที่ ผ่านมาเนี่ยเราเรามีการร้องเรียนเข้ามาอาจจะเป็นรูปแบบอื่น ถ้าเกิดว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นครูชายนักเรียนหญิงครูหญิงนักเรียนชายอะไรก็ตามแต่เนี่ย ค่ะ
เรามีบทลงโทษยังไงบ้างครับที่ผ่านมารุนแรงที่สุดนี่ถึงขั้นต้องออกเหมือนกันไหมครับ อ๋อถ้า
ถ้าคดีครูชายกับนักเรียนหญิงต่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ส่วนมากก็จะถูกไล่ออกนะครับท่านให้ออกให้ปลดออกปลดออกนะครับจะถูกปลดออก
ค่ะ ท่านคะคือตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะบอกว่า พฤติกรรมของคุณครูคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์คนอื่นๆในโรงเรียนก็ทราบมาก่อน
แต่ว่าไม่มีการดำเนินการใดๆอันนี้ต้องมีการตรวจสอบหรือว่ามีการดูแล มีการตั้งคณะกรรมการมาดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ก็ตามตามที่บอกว่าได้ครูในโรงเรียนได้ทราบแล้วนี่ก็เป็นก็เป็นการสอบสวนหาข้อเท็จจริงคราวนี้ก็จะทำทั้งระบบทั้งระบบนะครับว่า
ว่าทั้งระบบนั้นเป็นจริงอย่างที่ทางข่าวบอกหรือเปล่า
แต่ที่ผมดูนี่ก็เห็นก็ได้พอได้ประสานงาน
และได้ตรวจติดตามไปที่ทางของโรงเรียนสวนกุหลาบ
ก็ไปดูตรวจสอบแล้วก็เรียกทางผู้ที่ถูกกล่าวหา

แสดงว่าก็ได้เร่งรีบทำเรื่องนี้

สิ่งที่ได้ทำอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ

ถ้าเกิดว่านักเรียนในฝั่งของนักเรียนบ้างที่ถูกกระทำแบบนี้เอง
เขาจะมีสิทธิ์ร้องเรียนมีสิทธิ์แจ้งเรื่องแบบนี้
หรือมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองปกป้องจากนี้ไปเนี่ยยังไงได้บ้างครับท่าน

ถ้าผู้ปกครองที่ถ้าผู้ปกครองทราบว่าเด็กของลูกของตัวเอง
คนไหนถูกกระทำเนี่ยก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ตามกฎหมายนั่นแหละ

ค่ะ มาตรการป้องกันล่ะคะ ที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกเป็นไปได้ไหมคะ

ในส่วนที่จะวางทางไว้ที่ได้คุยกันเมื่อเช้า
ในคณะทำงานที่ทางสปฐนี่ก็เราคุยกันว่า
ในส่วนนี้นะครับก็จะต้องมีความจำเป็นที่ต้องกำชับไปที่ทางท่านผู้บริหารสถานศึกษาในแต่ละโรงเนี่ย
ให้กวดขันดูแลพฤติกรรมของ คุณครูที่มีพฤติกรรมทางเพศแบบนี้นะครับ
ซึ่งก็ต้องเฝ้าสังเกตไปอย่างดีว่า
การกระทำต่างนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องที่จะไปจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องการทำเด็ก
อนาจารย์เด็กในในนักเรียนต่างๆในส่วนของเนี้ยต้องต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าส่วนที่ทั้งผอผู้ในการโรงเรียนต่างๆ หรือผอสถานศึกษาต่างๆเนี่ย
ก็ต้องจำเป็นจะต้องเข้มงวดดูแลเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ

ก็ต้องช่วยกันดูแลเพิ่มเติมอย่างเข้มงวดขึ้นครับ ค่ะ

คุณการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการ

ก็พูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วว่า

ที่รุนแรงที่สุดก็คือการปลดออกจากราชการนั่นเอง
ยิ่งชายกับชายแบบนี้นี่รุนแรงมากเลยนะ
กลับมาสอนอีกนี่อนาคตนี่เท่ากับศูนย์เลยนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องตามต่อ
นะคะทราบว่าคาดว่าผลเนี่ยอาจจะออกมาอาทิตย์หน้านะคะ